คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในภาพรวม
แล้วก็ไฮไลท์ไฮไลท์ของเมื่อวานนี้
คือเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
กลับไปแตะที่ สองพัน อีกแล้ว

โอ้โหปุ้ยหน้าหนูไม่โอเคเลย

สูงถึงสามสิบเอ็ดศพสามสิบเอ็ดราย

ก็คือกลุ่มของคลองเตย
ซึ่งตอนนี้ทั้งเขตมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว

แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค
ท่านผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงบอกว่า
ที่ประชุมสอบคอเร่งให้มีการค้นหา

พุ่งเป้าไปที่ สามสิบเก้า ชุมชน

ที่พบเข้าสู่ระบบการรักษาแล้ว

ทำให้ผู้นำชุมชนเนี่ยตอนนี้ทำงานอย่างหนักนะฮะต้องให้กำลังใจเขานะครับเป็นการแจ้ง
แล้วก็คัดแยกคนในชุมชนซึ่งกรมควบคุมโรคนะครับจะจัดหาวัคซีนเข้าไปฉีดให้โดยด่วน

อัดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามราย
ส่วนที่เหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายนั้น

ส่วนชุมชนแออัดพบการติดเชื้อมากที่สุดที่ไหนบ้าง
ชุมชนพัฒนาใหม่ เจ็ดสิบแปด รายครับ
ชุมชนเจ็ดสิบไร่ สามสิบเจ็ดรายนะครับ
ชุมชนริมคลองวัดสะพานสิบเจ็ดราย
ชุมชนวัดบางเตยในสอง สิบสี่รายนะฮะ

เป็นชุมชนเบื้องต้นที่เรานำเรียนไป
ส่วนภาพรวมคุณผู้ชมดูได้จากกราฟิกที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมในขณะนี้
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตปริศนาคุณผู้ชมที่บ้านพักในชุมชนเจ็ดสิบไร่คลองเตยนี่แหละนะฮะ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบแปดปีครับ นอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองเป็นห้องนอน
ร่างกายไม่เจอบาดแผลอะไรไม่มีประวัติการรักษาพยาบาลเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตว่าเชื่อมโยงกับโควิด สิบเก้า หรือไม่ วันนี้
จุดปุ้ยที่โลตัสพระรามสี่แล้วก็โรงเรียนคลองเตยวิทยา
เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับคุณผู้ชมฮะที่ในชุมชนคลองเตยนะ
คาดว่าจะฉีดได้วันนี้นะเขาเตรียมได้พันคน
แต่วันต่อไปเขาคาดว่าจะสามารถสามารถฉีดได้ สองถึงสามพัน คน
ผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดหนึ่งวันนี้นะฮะ
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีกำหนดจะลงพื้นที่ที่ชุมชนคลองเตยช่วงเช้าจะไปตรวจเยี่ยม
เป็นการตรวจเชิงลุกเนี่ยประมาณสักสิบโมงครึ่งครับพี่เบิร์ต

พอสิบเอ็ดโมงก็ไปที่ลานจอดรถของตลาดคลองเตย
แล้วพอตอนบ่ายก็จะไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีน
บ่ายโมงครึ่งที่โรงเรียนวัดครองเตย
บ่ายสองโมงก็ลานกิจกรรมโลตัสพระรามสี่นะครับ
ซึ่งการเดินหน้าฉีดวัคซีน
ขอไปฮะตรวจหาเชื้อเชิงรุกเนี่ย นะครับเขาจะทำให้ได้ หนึ่งพัน คน
ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับ
คาดว่าจะได้ สองหมื่น คนจากคนในชุมชนที่กระจายกันอยู่
ถึง แปดหมื่นห้าพัน คนครับ

โอ้ที่คลองเตยนะฮะคนเยอะจริง
แล้วก็สอดคล้องกับที่น้องก๊อฟบอกนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

อย่างนี้ล็อกดาวน์เหมือนสมุทรสาครได้ไหม
ทำไมตอนนั้นตลาดกลางกรุงถึงล็อกดาวน์ได้ทำไมคลองเตยไม่ล็อกดาวน์อะ

ท่านอธิบายแบบนี้ น้องก๊อฟ น้องปุ้ยคุณผู้ชมฮะยัง ไงคะ
คือท่านบอกว่าที่สมุทรสาครปัจจัยมันต่างจากที่คลองเตย
สมุทรสาครเขาทำแบบเป็นพ่อค้าในตลาดประมงเหมือนกันไง
แล้วเขามีที่อยู่อยู่ตึกแทบจะเวิร์คเดียวกันทั้งหมด

อย่างที่นำเรียนไป เก้าหมื่น กว่าคนเนี่ยนะแล้วทำหลากหลายอาชีพ
จะล็อกดาวน์เนี่ยมันลำบาก ตรวจเชิงลุก่ ดีกว่า ใช
คือล็อกดาวน์แล้วเนี่ยนะล็อกดาวน์แล้วขออภัยนะ
บางคนอาจจะเล็ดลอดออกมาคราวนี้นะสิ

พี่น้องชาวคลองเตยแฟนไทยรัฐทีวีนะครับ
เขาให้ตรวจไปตรวจเถอะนะฮะ
กรุงเทพมหานครเขาตั้งศูนย์พักคอย
สำหรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่วัดสะพานนะครับ
เพื่อแยกผู้ติดเชื้อแล้วก็ดูแลเบื้องต้นให้
ระหว่างรอนำส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาล
หรือว่าโรงพยาบาลสนามและยังส่งต่อผู้ป่วย
ส่วนหนึ่งไปยังสมุทรสาครนะฮะ
เนื่องจากมีความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็มีทหารมาดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วย
ทีนี้เมื่อวานมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะ
คุณปรินพานิชพักนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

สิ่งที่ตอนนี้ขาดคือข้าวอาหารแห้งเจลแอลกอฮอลหน้ากากอนามัยน้ำดื่ม
ยาฟ้าทลายโจรหรือน้ำกระชายขาวก็ดี
เขาบอกแบบนี้นะคะ ใช่ แล้วก็
แล้วก็สิ่งที่ประธานชุมชนเขากังวลคือ
โอเคล่ะถ้าจะล็อกเอาไว้เนี่ย

ทำงานได้ค่าจ้างเป็นรายวัน

เขาก็กังวลว่าถ้าล็อกเขาให้เขาอยู่อย่างนั้น
มันจะมีค่าอะไรค่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟค่า กิน ใช่ ค่ะ
มันก็ต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งลงไปเยียวยาเขา

แล้วมันเกิดปัญหาอย่างที่พี่เบิร์ตว่าถ้าล็อกแล้วไม่ช่วย
เขาก็หนีพอหนีปุ๊บออกไปที่อื่น
มันก็กลายเป็นระบาดเยอะแยะมากมายทีนี้
เขาบอกเลยนะว่าลำพังสิ่งของที่จะไปช่วยก็รับแหละ
ก็ขอบคุณแหละแต่ว่าไอ้เงินเนี่ยเขาก็มีค่าใช้จ่ายอื่นด้วยไง
เงินก็สำคัญ อันนี้ก๊อฟกับปุ้ย
อธิบายได้เห็นภาพมาก ค่ะ
กระทรวงกลาโหมเขาจะทำยังไงรู้ไหมเขาอยากจะช่วย
ทำโรงพยาบาลสนามเข้าไปขอใช้พื้นที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย
จะทำโรงพยาบาลสนามคลองเตยซึ่งการท่าเรือให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะ
จะใช้อาคารคลังสินค้านะฮะ
เป็นที่รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เตียงครับ

สมุทรปราการก็ ไม่ ค่อย ไม่ค่อยจะสัญญาณดีเท่าไหร่ เป็นไงโอ้ นี่ก็ หนักนะ
สมุทรประการพบกลุ่มผู้ติดเชื้อใหม่
เป็นบริษัทผลิตเหล็กครับมีผู้ติดเชื้อแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราย
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานชาวเมียนมาและชาวกัมพูชาครับ

เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิด

และถูกส่งตัวไปรักษาก่อนหน้านี้แล้ว
และยังมีคลัสเตอร์นะครับโต๊ะสนุกเกอร์วัดแหลม
โอ้พี่อันนี้ก็น่ากังวล
อันนี้ก็เริ่มที่สิบราย
เริ่มที่สิบรายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค

เดี๋ยวต้องดูวันนี้ก๊อฟเช็คมือถืออยู่เรื่อยนะ

วันนี้นะฮะยอดผู้ติดเชื้อมันจะถูกนำไปรวม
แล้วก็จะแถลงวันนี้ว่าผู้ติดเชื้อวันนี้เท่าไหร่
เพราะเมื่อวานก็ตรวจเชิงลุกที่ครองเตยพอสมควร
ยอดอาจจะเพิ่มขึ้นต้องทำใจยอมรับ
และอย่างที่เราพูดกันมันต้องยอมรับแล้ว
ว่ามันวิกฤต ต้องต้องรีบตรวจตรวจให้มันเจอแล้วก็รีบรักษา ใช่ค่ะ
มันจะได้หยุดซะ นะฮะ ใช่
เจอตรงไหนนะคะจำกัดพื้นที่ตรงนั้นเพื่อไปกำจัดมันซะ
อย่างคลองเตยเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนหนักใจนะ
เพราะว่าประชากรตรงนี้เป็นชุมชนแออัดแล้วอยู่กันเกือบแสนคนนะคะ
กรรมการชุมชนคลองเตยคาดว่าคนน่าจะติดเนี่ย
เชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยหลายพันคนค่ะ
ใช่ใช่ หลายพันคนค่ะ
เออทีนี้คุณผู้ชมกลับมานะคะ
ดูภาพรวมเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบเอ็ดรายจากผู้ป่วยที่ใช้ท่อหายใจเนี่ย

เมื่อวานผู้ป่วยอาการหนัก สองร้อย เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน แล้วก็ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย
ก็คือ สองพัน กับ สี่สิบเอ็ด คนแต่โฟกัสไปที่คนตาย
คุณผู้ชมสามสิบเอ็ดคนทุบสถิติอีกแล้ว
ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนตายเพิ่มขึ้น นั่นน่ะสิ
มีคุณหมอที่อยู่ภาคเอกชนท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารนะคะ
ออกมาให้ข้อมูลแล้วก็บอกว่านี่แหละ
น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ผู้ป่วยโควิดเนี่ยคือตายเพิ่มขึ้นนะคะ
คุณหมอท่านนี้ค่ะเดี๋ยวลองฟังสาเหตุดูนะคะ
นายแพทย์ปียะเนธวิเชียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเครือข่ายสปสชที่รับเคสผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ท่านกล่าวถึงสาเหตุที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนู่น
มุมจอด้านบนนักข่าวของเรานะคุณสิริวัณรักษัตริย์
คุณหมอบอกว่าสาเหตุที่มันตายเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ย
เกิดจากปัญหาลองฟังดูนะคะว่าท่านคิดเหมือนคุณหมอหรือเปล่า
อันนี้พี่เบิร์ตเคยตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้แล้ว
เกิดจากปัญหาผู้ป่วยเข้าไม่ถึงยาบางตัว
แล้วยาบางตัวมันไม่มีในสต๊อก
ก็เลยทำให้ผู้ป่วยที่เป็นตอนแรกอาการไม่หนักมาก
เกิดอาการซุดลงซุดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด
โดยเฉพาะยาตัวนี้พี่เบิร์ต ฟาวิพิราเวีย ฟาวิพิราเวียค่ะเป็นยาที่ใช้หลัก ครับ นั่นไง
ในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อตอนนี้คุณหมอบอกว่าในสต๊อกยา
ไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยจริงในระบบ ครับ
คุณหมอยกตัวอย่างให้เราฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
การใช้ยาฟาวิพิราเวียรักษาผู้ป่วยหนึ่งคน
ต้องใช้ยาตัวนี้หนึ่งร้อยเมตร
ตอนนี้ไอ้ยาตัวนี้ออยมีในมือที่ได้มาจากญี่ปุ่นเนี่ย

แปลว่าอะไรเอาสองล้านตั้งหารด้วยจำนวน๑๐๐
นั่นแปลว่าไอยาสองล้านเม็ดเนี่ยจะสามารถรักษาผู้ป่วยได้ สองหมื่น คน แต่จริงๆแล้วผู้ป่วยมีมากกว่านี้ไหมมีมากกว่านี้ค่ะ รวมทั้งเรื่องของการเบิกจ่ายยาแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็ถูกจำกัดด้วยคุณหมอบอกว่าเนี่ยถูกจำกัดให้เบิกได้ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งมันไม่เพียงพอในการรักษาหากจะให้พอดีอยากให้มีครับ ฮะ การปรับระบบใหม่คือให้เบิกจ่ายยาได้ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้ว
คุณหมอบอกว่าปัญหาหลักตอนนี้คือสต๊อกยามันไม่เพียงพอกับผู้ป่วย
เรื่องแบบนี้ใครคะคุมสต๊อกยาสาธารณสุขใช่ไหม เราต้องไปถามผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขค่ะ อืม
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่าคือตอนนี้ยืนยันเลยว่า
ยังไม่มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตเพราะได้รับยาล่าช้า
แต่ส่วนใหญ่เกิดจากอาการแทรกซ้อนจากโรคประจำตัว
แต่เอาล่ะถึงกระนั้นก็ตามคุณสาธิตบอกว่า
ก็มีการสั่งปรับระบบใหม่เรื่องของการจ่ายยา

หากพบผู้ป่วยมีเชื้อโควิดแล้วก็อาการอยู่ในระดับสีเหลือง
หรือว่ายังไม่ลงปอดต้องให้ยาทันทีนะคะ
รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีโรคอ้วนน้ำหนักเกิน
ต้องให้ยาทันทีด้วยย้ำแบบนี้ค่ะ
คุณสาธิตย้ำแบบนี้นะคะหมอตีแต่ก็ไม่ได้เป็นหมอนะคะ
ย้ำแบบนี้บอกว่าสต๊อกยาที่โรงพยาบาลศูนย์
กระจายไปให้กับโรงพยาบาลในเครือข่ายของสปสช.
เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวัน
รวมถึงมีการสั่งซื้อยามาจากญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งล้านเม็ดด้วยนะคะ
ส่วนยาอีกตัวหนึ่งนอกจากฟาวิพิราเวียแล้ว
ที่ตั้งสังเกตข้อสังเกตไว้ก่อนอันนี้เป็นยังไง

คุณผู้ชมแต่ค่อนข้างแพงเม็ดละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ
คุณสาธิตบอกว่าก็มีการนำมาใช้รักษาโควิดเช่นเดียว
ยอมรับว่าเรายังมีอยู่ในระบบคือจำกัดหากจะเบิกมาใช้
ต้องได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการอย่างละเอียดรอบครอบ
เพราะเป็นยาที่มีความสำคัญใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตขั้นสูง
หากผู้ป่วยที่ไม่ได้มีอาการวิกฤตก็จะใช้ยาฟาวิพิราเวียนะคะ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับแหล่งข่าวที่ผมเขาให้ข้อมูลผมมา
เกี่ยวกับเรื่องยาก่อนหน้านี้ที่ผมตั้งข้อสังเกตไป
แล้ววันนี้ก็เพิ่งมีการออกมายอมรับเนี่ยนะเขายังบอกเรื่องวัคซีนด้วยนะ
ช่วงนี้เนี่ยตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องเอกสารนะปุ้ยแล้วก็
คือเขาส่งยอดที่จะขายมาแต่ทางของเราถ้าจะลงทะเบียนเนี่ย
มันต้องมีใบรับรองคุณภาพ ซึ่งทางต้นทางเขาเนี่ย อืม
เขายังไม่ส่งมาฉะนั้นถ้าไม่ส่งมาทางทางเราเนี่ย
ก็จะยังไม่พิจารณาไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ได้
ฉะนั้นฉะนั้น ถ้ามันคลาดเคลื่อนออกไปนะครับ
คุณผู้ชมระวังตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดี
ล้างมือใส่หน้ากากทำอะไรทุกอย่างให้ให้เข้มข้นนะฮะ ครับ
ส่วนเรื่องของวัคซีนนะครับอยากจะให้ท่านสนใจข่าวที่น้องก๊อฟกำลังจะเล่าต่อไปนี้

ใช่เราสามคนเองคุยกันทุกวันถ้ามีวัคซีนจะฉีดไหมฉีดตัวไหนดี
คุณผู้ชมก็คงมีคำถามในใจว่าฉันจะลงทะเบียนหมอพร้อมดีไหม
จะฉีดดีไหมมันก็มีข่าวเล็ดลอดทุกวันว่ามีคนแพ้อาการเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยนายแพทย์ประสิทธิ์ของศิริราชออกมายกมือขอร้องคนไทย
ถ้ามีโอกาสฉีดเถอะฉีดซะให้มันทันเวลา
ถ้าเกิดเราฉีดมากพอเยอะพอมันกลายเป็นภูมิคุ้มกันหมู่
มันจะทันเวลาคุณผู้ชมเป็นการช่วยลดการแพร่ระบาดโควิดในไทยได้นะครับ
เป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของมหาวิทยาลัยมหิดล
เนื้อหาใจความบอกว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเมื่อวานเนี่ยสามพฤษภาคม
ประเทศไทยอยู่ในช่วงขาขึ้นของโควิด สิบเก้า มีอัตราเสี่ยงเรื่องของการเสียชีวิตในเดือนเมษายนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง
แต่มาถึงเมื่อวานคือ สาม พฤษภาคม มันเพิ่มขึ้นไปเป็น ศูนย์
หากตัวเลขต่างๆไม่ลดลงก็หมายถึงประเทศไทยกำลังวิ่งเข้าไปหาวิกฤตของโควิดอย่างแท้จริง
จึงขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่เว้นแม้กระทั่งคุณอยู่ในบ้านพักของตนเองเพราะ
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการแพร่ระบาดคนในครอบครัวในบ้านกลุ่มเพื่อนด้วยกันเอง
เพราะเวลาเราเข้าบ้านไปหาเพื่อนในบ้านไม่มีการใส่หน้ากาก
คือยิ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ไงครอบครัวใหญ่ต่างคนต่างออกไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพของตัวเองค่ะ
พอกลับมาแล้วไม่รู้ไปรับเชื้อมาหรือยัง
ก็ถอดหน้ากากอยู่ที่บ้านแล้วก็มาปล่อยให้กับคนที่บ้านนะฮะ
ดังนั้นต้องใส่มันทำความสะอาดเข้าถึงบ้านล้างมือทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆมากมายนะ
ผู้ประกอบการก็ขอให้ทำตามที่รัฐบาลกำหนดเพราะมาตรการต่างๆที่ออกมาจากข้อมูลเนี่ยพบว่าอะไรจำเป็นก็ต้องทำนะครับ
แล้วเครื่องมือที่มันจะช่วยให้ทุกคนนั้นปลอดภัยก็คืออะไรก็วัคซีนแหละครับ
แม้จะมีข่าวลือกับเรื่องของวัคซีนเยอะมีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีการแพ้อาการเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ซึ่งมันก็จริงในบางส่วนนะคุณผู้ชมเราไม่ได้ปฏิเสธว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้เป็นความไม่จริงนะฮะ
แต่คุณหมอประสิทธิ์ยืนยันว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนถ้าเอาตัวเลขมากางมาเทียบกันเป็นกราฟเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันต่างกัน
สมมุติมีการฉีดวัคซีนไปหนึ่งล้านคนมันมีโอกาสที่จะเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาสี่คนผลข้างเคียงต่างๆมันเป็นผลข้างเคียงชั่วคราว
นายแพทย์ประสิทธิ์ว่าอย่างนั้นไปฟังท่านอีกครั้งชัดๆนะฮะ ผมขอความกรุณานะวันนี้การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียวเพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนเหล่านั้นถ้าเราฉีดกันได้เยอะพอและทันเวลา เรากำลังจะช่วยประเทศ เพราะโควิด สิบเก้า อาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าคนในประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นระดับหนึ่งขอความกรุณามั่นใจสิ่งเดียวที่มีอยู่ในสมองเราอย่างเดียว
ทำอย่างไรให้คนไข้ทำยังไงให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ขอให้เชื่อกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอกันจริงๆผมขอร้องกันจริงๆเลยล่ะ
ถ้าเราร่วมกันจริงๆผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ด้วยดี
อย่ารอจนวิกฤตรุนแรงจนแก้ไขไม่ได้ แล้วเราค่อยคิดออกนะครับ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ถ้าก่อนหน้านี้เคยคลางแคลงใจเวลานักการเมือง
หรือว่า รัฐบาลเอามาพูดเรื่องวัคซีน ท่านอาจจะไม่ฟังก็ได้
แต่ถ้าคุณหมอประสิทธิ์ออกมาพูดผมกราบขอความกรุณาให้ฟังท่านหน่อย
ใช่แล้วผมเชื่อว่าผมอยากจะให้นักการเมืองฟังท่านด้วย นะฮะว่าวัคซีนมันต้องฉีด
คำถามทุกคนคือวัคซีนอยู่ไหน เราอยากฉีดแต่มันไม่มีให้ฉีด วัคซีนอยู่ไหน
ตอนนี้ฉีดไปไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด เออ
ทางด้านออยเองก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในการพิจารณาอนุมัติอนุญาตให้วัคซีนโควิด สิบเก้า
ก็มีการอนุมัติไปแล้ว สาม ราย ก็คือแอสตราเซเนกาซิโนแวคแล้วก็ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับ
และก็อยู่ระหว่างการทยอยยื่นเอกสารประเมินคำขึ้นทะเบียนอีกสองรายก็คือ
ขอคำถามคำถามเดียววัคซีนอยู่ไหนประชาชนเขาอยากฉีดครับ ค่ะ ครับผม
ใช้กำลังภายในหน่อยนะ วัคซีนจะได้มาเร็วๆเออ